ตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาที่นี่แล้ว
วันนี้หมอไก่จะมาแนะนำ
ต้นไม้ที่ปลูกแล้วเฮ่ง

สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
จริงแล้ววิธีการเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งขึ้นเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชะตาการไหว้พระเสริมดวงหรือว่าในเรื่องของการจัดฮวงจุ้ยบ้านนะคะ
แต่มีวิธีที่ง่ายกว่านั้นค่ะก็คือในเรื่องของการปลูกต้นไม้มงคลเพื่อเสริมดวงชะตาค่ะ
และในวันนี้นะคะหมอไก่มี ห้า ต้นไม้เด็ด ห้า ต้นไม้มงคลนะคะ ที่ปลูกแล้วรวยปลูกแล้วเฮงอย่างแน่นอนนะคะ
เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะมีต้นอะไรบ้างสำหรับต้นไม้ต้นแรกที่หมอไก่อยากจะแนะนำให้ทุกคนปลูกมากๆเลยนะคะ
นั่นก็คือต้นเขย่าเงินค่ะโอ้โหแค่เราฟังชื่อเนี่ยก็รู้สึกถึงความรวยกันแล้วใช่ไหมคะ
คือเจ้าต้นเขย่าเงินหรือว่าต้นสุประโชคนี้ค่ะ คนจีนโบราณเนี่ยเขาเชื่อว่าถ้าสมมติว่าใครมีปลูกเอาไว้ในบ้านก็จะทำให้มีเงินทองทรัพย์สินมากมาย สมหวังในเรื่องของการเงินมั่งมีสีสุข แล้วก็นำพาความสำเร็จความเจริญเข้ามาในบ้านนะคะ
แล้วเขามีความเชื่อว่าถ้าสมมติว่าใครที่มีโอกาสได้เป็นเจ้าของต้นเขย่าเงินนี้นะคะ แล้วอธิษฐานพออธิษฐานปุ๊บให้เขย่าต้นเขย่าเงินนี้ค่ะ เขาจะเชื่อว่าจะมีโชคลาภเนี่ยหล่นลงมาจากต้นนะคะ แต่ว่าอย่าเขย่าแรงไปค่ะ มิฉะนั้นนะคะ ต้นไม้อาจจะสีมองเทงได้นะคะ
ต้นไม้มงคลต้นต่อมานะคะที่หมอไก่อยากจะแนะนำให้ทุกคนปลูกกันมากๆเลยค่ะนั่นก็คือต้นวาสนานะคะสำหรับต้นวาสนานี้ค่ะถือว่าเป็นต้นไม้มงคลสำหรับคนไทยนะคะที่ถ้าคุณมีไว้ในครอบครองเนี่ยรับรองว่ามีวาสนาสมชื่อต้นไม้อย่างแน่นอนค่ะเพราะว่ามีความเชื่อกันนะคะว่าถ้าสมมติว่าใครที่มีต้นวาสนาแล้วดูแลดีๆจนต้นวาสนาเนี่ยออกดอกนะคะก็จะทำให้คนที่ปลูกเนี่ยมีโชคดีมีวาสนาสม
นะคะ แล้วนอกจากนั้นค่ะ ไม่ใช่ว่าจะมีผลดีเฉพาะคนที่ปลูกนะคะ แต่ต้นวาสนานี้ยังนำพาความสำเร็จความโชคดีความมั่งมีมาสู่ครอบครัวของคนที่ปลูกด้วยค่ะ
สำหรับต้นไม้มงคลต้นที่สามที่หมอไก่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ปลูกกันนะคะนั่นก็คือต้นใบเงินนั่นเองค่ะสำหรับต้นใบเงินนะคะถือว่าเป็นต้นไม้มงคลนะคะเสริมดวงชะตาตามแบบฉบับไทยโบราณเลยค่ะเพราะว่ามีความเชื่อกันนะคะว่าถ้าสมมติว่าใครที่มีต้นใบเงินเอาไว้ในครอบครองเอาไว้ในบริเวณบ้านนะคะก็

โชคดีและโชคลาภเข้ามาในชีวิตของคุณนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะท่านผู้ชมสำหรับ ห้า ต้นไม้มงคลที่หมอไก่เพิ่งแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้ หมอไก่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะเหมาทั้ง ห้า ต้นเข้ามาปลูกกันเลยใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณจะปลูกทั้ง ห้า ต้น หรือว่าจะปลูกแค่ต้นเดียวก็ได้นะคะ ขอเพียง